เรื่องในโลกโซเชียลอีกเรื่องหนึ่งน่าสนใจมากนะครับ
เพราะว่ามีผู้ที่โพสต์เรื่องราวนี้
บอกว่าได้ยินเสียงเด็กหญิงขอความช่วยเหลืออยู่ในห้องน้ำของวัด
แล้วทีนี้ก็ได้ยินเสียงของเด็กผู้ชาย
เหมือนกำลังบังคับให้เด็กผู้หญิงอมอวัยวะเพศ

สรุปว่าเด็กที่ออกมาจากห้องน้ำเนี่ยโอ้โห ตัวเล็กนิดเดียว
อายุสิบห้ากับสิบสาม เออนะครับ
เรื่องราวตรงนี้นะครับเพราะว่ามีสมาชิกเฟซบุ๊ค
ที่ชื่ออนุโพสต์ภาพของเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิง
พร้อมระบุว่าเป็นเด็กยังขนาดนี้โตไปจะเป็นยังไง
ไม่ใช่ว่าเราอยากจะไปยุ่งเรื่องของเด็กนะ
แต่เรื่องมีอยู่ว่าเราไปถ่ายรูปกับน้องที่วัดหนึ่ง
ย่านฝั่งทนพอดีจะเข้าห้องน้ำได้ยินเสียงเด็กร้องมาจากห้องน้ำชาย

ร้องออกมาจากห้องน้ำชายช่วยด้วยช่วยด้วย
เราก็คิดว่าเด็กมันคงเล่นกันหรือเปล่า
ก็เลยรอฟังอีกสักพักหนึ่งเริ่มไม่ใช่แล้ว
ได้ยินเสียงตบแบบตบแบบแรงมากเลยนะ
แล้วพูดว่ากูบอกมึงให้อม

เราก็ตกใจหันมามองหน้ากันกับน้อง
แล้วก็ตะโกนไปว่าเฮ้ยทำอะไรกันในห้องน้ำ
นะครับปรากฏว่าคนในห้องน้ำก็ไม่ออกมา
ขณะที่เราตะโกนก็ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือ

แล้วก็มีเสียงตบเป็นระยะเลย
พอดีเราก็เห็นรถขับกำลังจะออกจากวัด
เห็นในรถเป็นพระเราเลยนิมนต์หลวงพ่อ

หลวงพ่อก็เลยแนะให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เราก็เลยโทรไปแจ้งและพอตำรวจมา
โอ้โหเคาะประตูห้องน้ำ

กลายเป็นเด็กสองคนเด็กชายตัวเล็กนิดเดียว
และไอ้เด็กนี่ยังไม่หายทราบ
ปากคอเลาะร้ายเหมือนเดิมนี่เขาโพสต์ไว้แบบนี้
พอตำรวจสอบถามน้องผู้หญิงน้องผู้หญิงบอกว่าเด็กเสื้อเขียวเด็กผู้ชายนะเด็กเสื้อเขียวผมทองมันบังคับให้โอ
เราก็ไปส่งน้องถึงบ้านคือแบบ

คือแบบพ่อแม่น้องไม่ควรปล่อยมาไกลขนาดนี้
อันนี้คือส่วนที่ผู้หญิงคนนี้โพสต์ไว้

ในสมาชิกเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าอนุ
ทีมข่าวของเรารู้เรื่องราวในโลกโซเชียล
เราก็เลยตามไปหาสมาชิกเฟซบุ๊คที่ชื่ออนุ
นั่นก็คือคุณอนุสาสุทธิประพาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

ก็เหมือนที่เล่าอยู่ในโลกโซเชียลเลย
บอกว่าโอ้โหตกใจมากไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องน้ำ
ก็พยายามที่จะช่วยเหลือเด็กหญิงในห้องน้ำออกมาให้ได้นะฮะ

หนูก็ได้ยินเสียงออกมาจากห้องน้ำค่ะว่า
แบบเหมือนเด็กเล่นกันนะคะ
พอเสร็จหนูก็หนูก็ไม่แน่ใจหนูก็รอฟังอีกสักพัก
หนูก็ได้ยินว่าอะไรอะเด็กเขาบอกว่า

แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนตบแล้วก็ได้ยินแบบช่วยหนูด้วย
ช่วยด้วยแบบตะโกนเหมือนร้องไห้ไปด้วยอะค่ะ
หนูก็เลยตะโกนเข้าไปว่าทำอะไรกัน

มึงกวนมึงก็ต้องอะไรประมาณนี้ค่ะ

แล้วหนูก็บอกทำอะไรกันจะออกมาไหม
หนูก็ทำเป็นเหมือนแบบเหมือนโทรเรียกตำรวจค่ะ

เนี่ยน้องอนุสาก็บอกผ่านเรา
แล้วก็อยากให้บอกไปถึงสังคมนะครับ
เหมือนที่เธอแฮชแท็กไว้ตอนที่เธอโพสต์นั่นแหละ

จำการกระทำแบบนี้มาจากไหน
สังคมช่วยกันคิดหน่อยนะฮะ
เป็นเด็กยังขนาดนี้โตไปจะเป็นยังไงนะ

ผู้ใหญ่อ่านแล้วควรคิดหน่อย

พอมาเจอเรื่องแบบนี้รู้สึกแย่จังนะฮะ

ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามพี่สาวของเด็กหญิงผู้เสียหาย
เพราะเราก็ถามจากคุณอนุสานะ

เราก็อยากรู้เรื่องราวชีวิตของน้องคนนี้เหมือนกันนะครับ

เราก็ไปสอบถามพี่สาวของเด็กหญิงคนนี้

ยืนยันว่าจะเอาเรื่องเด็กชายคนนั้นให้ถึงที่สุดเลย
เพื่อจะได้ไม่ต้องไปทำแบบนี้กับใครอีก
ถ้าวันเกิดเหตุไม่มีคนมาเห็น
น้องสาวของเราคงโดนทำอะไรมากไปกว่านี้นะครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตามหาเด็กชายที่ใส่เสื้อเขียวผมทองคนนี้นะ

ซึ่งไม่ได้เป็นญาติหรือว่าเป็นผู้ปกครองของเด็กแต่อย่างใดนะ
แต่เป็นเพียงผู้ใหญ่ใจดีที่เคยช่วยเหลือเด็กเสื้อเขียวคนนี้
ให้ข้าวให้น้ำให้ที่หลับที่นอนบางวัน
เราก็ไปพบน้องนอนข้างถนนไม่มีคนดูแล
แล้วก็พ่อแม่แยกทางกันนะครับ
ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนไปช่วยเนี่ย
น้องอายุสิบเอ็ดขวบเท่านั้นเองนะครับ
เด็กถูกทอดทิ้งนะครับ
แล้วก็เห็นว่าพื้นฐานจิตใจของเด็กจริงแล้วเป็นเด็กดี
แต่มาเริ่มพฤติกรรมเปลี่ยนไป
พฤติกรรมไม่ดีหลังจากที่พ่อเสียชีวิต

เพื่อนรุ่นพี่ก็ไม่ได้เรียนหนังสือ

จนเคยแอบไปลักขโมยของภายในบ้านของคนอื่น
รวมถึงขโมยของในบ้านของคนที่ช่วยเหลือด้วย
ช่วงหลังคนที่ช่วยเหลือก็เลยไม่ให้เข้าบ้านแล้ว
แล้วก็ไม่รู้แล้วว่าเด็กคนนี้ไปอยู่ที่ไหนอย่างไร
แล้วก็พอรู้ว่ามาก่อเหตุแบบนี้ก็ตกใจเหมือนกันนะฮะ
ทีนี้ด้านของภูมิกับการสนบางขุนเทียน
เจ้าของพื้นที่ก็เปิดเผยนะครับว่า

พาเด็กหญิงผู้เสียหายมาแจ้งความไว้แล้ว
ก็จะเตรียมแจ้งข้อกล่าวหากับเด็กชายกับเด็กชาย

และอยู่ระหว่างรอผลการตรวจร่างกายของเด็กหญิง
จากคุณหมอก่อนว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่
ส่วนกรณีความผิดทางเพศก็อยู่ระหว่างประสานสหวิชาชีพ
เพื่อสอบปากคำเด็กชายอย่างละเอียด
เนื่องจากทั้งเด็กชายผู้ก่อเหตุแล้วก็เด็กหญิงผู้เสียหายเนี่ย

ล่าสุดก็ตามตัวเด็กชายเจอแล้วอยู่ระหว่างการสอบปากคำ
ทีนี้นอกจากสอบปากคำแล้วก็ต้องให้การช่วยเหลืออยู่ดีแหละนะฮะ
การจะไปดูแลต่อจะดูแลเด็กชายคนนี้อย่างไร
รวมถึงดูแลเด็กหญิงผู้เสียหายอย่างไรต่อด้วยนะฮะ
ค่ะเป็นเรื่องเด็กที่ไม่ได้เรื่องเล็กเลยนะคะ
เป็นคำถามให้สังคมช่วยกันคิดผู้ใหญ่จะทำยังไงนะ
อันนี้สำคัญมากนะคะ